ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
มีบ่อน้ำแห่งหนึ่งเป็นเหมือนกับเป็นบ่อดินนะคุณผู้ชม
คนในพื้นที่บอกว่าบ่อนี้มีคนเสียชีวิตมาแล้วเป็นสิบศพเลยนะ
คนเขาไม่กล้าลงบ่อนี้เลยอะแต่เมื่อวานเนี้ยมีคนที่เขาไปหาหอยหาปลาคือไปหาอะไรกิน
แล้วก็ลงไปงมในบ่อนี้ก็เสียชีวิตอีก
ใช่ค่ะคนในพื้นที่เลยสงสัยว่าโอ้โหมันเป็นอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
บ่อน้ำบ่อเดียวทำไมมีคนเสียชีวิตหลายต่อหลายคนขนาดนี้นะคะนี่นะคะ
เหตุการณ์นี้ก็คือช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
ตำรวจสพหังดงได้รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำในบ่อนี้เสียชีวิตนะคะ
บ่ออยู่ในพื้นที่หมู่หกอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
เป็นบ่อดินร้างกว้างแล้วก็ลึกพอสมควร
ประดาน้ำงมหาอยู่ชั่วโมงหนึ่ง
พบร่างของผู้เสียชีวิตแล้วก็นำขึ้นมาบนฝั่ง
ผู้เสียชีวิตเป็นชาวไทยใหญ่ค่ะชื่อในหลาวอายุยี่สิบสี่ปี
เบื้องต้นไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ขอบบ่อมีรองเท้ามีหมวกวางอยู่ด้วยนะคะ
ในสวยเป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตเป็นชาวไทยใหญ่เหมือนกัน
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุก็ไปงมหอย
งมอะไรกันในบ่อน้ำเนี่ยจะเอาไปทำอาหารกิน
ก็ชวนเพื่อนกันมามากันทั้งหมดสี่คน
ก็ไหว้ไปงมกันอะในบ่อนะคะก็มาเอกใจว่าเอ๊ะในหลาวหายไปไหนงมอยู่นาน
ก็ขึ้นมาดูที่ฝั่งเห็นรองเท้าเห็นหมวกวางอยู่
ตะโกนเรียกตะโกนอยู่นานไม่มีเสียงตอบรับ
ก็เลยคาดว่าน่าจะจมน้ำเลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยค่ะ
แล้วตอนและก่อนเขาตายได้พูดอะไรกับเขาไหมตอนนั้น ไม่ครับผมไม่เห็นครับได้ยินเขาว่ามันลงไปตรงนี้ ครับแล้วว่ายน้ำไปตรงนู้นเขาว่ามันลงไปตามหลัง เขาลงมาใกล้ๆนี้ใช่ไหม บ่อนี่เรามาบ่อยไหม
คือชาวบ้านในพื้นที่ก็คุยกับทีมข่าวของเรานะคะ
บอกว่าบ่อน้ำตรงนี้เมื่อสิบปีก่อน
มีในทุนมาซื้อคือซื้อที่ดินแล้วขุดหน้าดินขาย
ก็เลยกลายเป็นบ่อไม่มีใครกล้าลงไปเล่น
ไม่มีใครกล้าลงไปหาหอยหาปลาเพราะเขากลัวมากค่ะ
เชื่อว่าบ่อดินเก่าบ่อนี้เฮียนมากนายอินทรบอกว่ามีคนตายเป็นสิบศพอะ
มีคนไปทอดแหแล้วเจอซากรถจักรยานยนต์ใต้น้ำก็มีเขาเชื่อกันว่าเป็นอาถรรพ์คล้ายกับมีพญานาคค่ะ
อืมเชื่อว่าบ่อนี้มีพญานาคเพราะชาวบ้านเคยไปหาปลา
แล้วอยู่ดีดีน้ำพุ่งขึ้นมาจากบ่อเฉยเลยอ่า
ชาวบ้านเขากลัวมากไม่มีใครกล้าลงไปในบ่อนี้นะคะ ครับ
แล้วเชื่อว่าที่มีคนตายหลายศพเป็นสิบศพในบ่อ

ส่วนในสันที่ไปงมหาหอยหาปลาเขาก็บอกว่า
ไม่มีใครกล้าลงไปจับสัตว์น้ำในบ่อดินนี้
ตัวเขาเนี่ยที่ไปหาหอยหาปลาเขาไปอยู่ในเป็นลำเหมือง
ใกล้กับบ่อดินตรงนี้บ่อดินนี้เองเขายังไม่กล้าลงไปเองเลย
ชาวบ้านเชื่อว่าเห็นพญานาคค่ะเห็นสัตว์ใหญ่ในบ่อน้ำบ่อนี้
ไม่รู้ว่าเป็นปลาตัวใหญ่หรือเป็นอะไรแหละ
เพราะว่าบางทีนะนอกจากมีน้ำพุ่งขึ้นมาใช่ไหมคะ
น้ำกระเพื่อมแบบกระเพื่อมแรงมากอะเหมือนอะไรที่อยู่ในน้ำมันต้องตัวใหญ่มากอะ
กระเพื่อมแรงเลย นายแสวงแดงคำดีกำนันตำบลขุนคงก็บอกว่า
บ่อดินตรงนี้ในทุนมาขุดดินเป็นโอ้ยหลายสิบปีแล้วค่ะ
แล้วลึกมากเป็นแบบหลายสิบเมตรนะ
ชาวบ้านบอกว่ามีคนตายหลายศพเนี่ยนะ
นายแสวงบอกว่า ในฐานะกำนันนะ

จะมีคนจมน้ำเสียชีวิตครั้งนี้
เมื่อวานคือศพแรก
ที่เคยมีคนมาเจอซากรถจักรยานยนต์ในน้ำถามว่ามีไหม
มีจริงแต่เจ้าหน้าที่เขาก็เอาไปตรวจสอบแล้ว ไม่เคยได้ยิน เพิ่งจะมีครั้งนี้เท่าที่น่าจะครั้งนี้ครั้งเดียว มาอยู่ที่นี่เป็น ผู้ใหญ่แล้วกำนันสามสิบปีเนี่ยฮะ ไม่เคยมีแต่มีเรื่องคนมาหว่านแห เพิ่งจะมีใช่ไหม
เคยได้มอเตอร์ไซค์ก็ให้ตำรวจไปไปไปดูแลตรวจสอบ อ่ากำนันบอกผมเองก็อยู่มา
หลายสิบปีก็ไม่เคยมีคนตายก็ศพนี้ศพแรก
แต่ชาวบ้านบอกเป็นสิบศพแล้วอะ

ก็คาดว่าลงไปงมหาหอยหาปลาแล้วอาจจะเกิดตะคริว
เป็นตะคริวแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตนะคะ